สวัสดีครับข้าวใส่ไทยสดใหม่ให้เยอะครับให้เยอะมาทำไมนี่ขอบคุณที่บอกก่อนมาแทนมาแทนมาแทนนะครับ
ดีไหมฮะ อะไรนะฮะ ก็ดีมีตังค์ใช้ครับผม ครับ เออ

เรื่อย ไปข่าวแรกวันนี้ก่อนหวยหวย จะรีบไปไหนฮะ อ๋อหวย ถูก ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่

ทำไมเนี่ย ก็ไม่รู้อีแองจี้บอกให้ฉันแอง

ไม่เป็นไรหรอกอยู่ตรงนี้แหละ

แบ่งรัฐบาลออกไปที่เขาถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีว่ายังไง

ยังไม่ได้ตรวจเลยเลขอะไรอะ ศูนย์หก อะไร

แค่ศูนย์ศูนย์หกเขาก็รู้ว่าคุณไปแทงหวยใต้ดิน
เอออ่านซะรู้เลยว่าว่าทรงไหน นี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์

แล้วก็เลขท้ายเลขหน้าสามตัวนะครับ
เลขท้ายสามตัวนะครับก็เจ็ดเก้าห้าแล้วก็ห้าหกสอง
คนที่ไม่ถูกอีกสิบห้าวันเอากันใหม่เนาะ

ตอนนี้กศธชเขาบอกเขารู้แล้วคุณจะพูดแบบ

กสทชก็ปล่อยเขาอยู่เฉยบ้างนิ่งบ้าง

ผ่านไม่มีปัญหาหรอกไอ้ขยี้เนี่ยแหละ

แล้วจะไปเรียกเขาทำไมทุกวันทุกวัน ในกลุ่มนะ

น้ำเลี้ยงยังไม่มีใครยังไม่อะพี่ หนุ่มเช็คหน่อยคุณจะเอ่ย

เดี๋ยวเขาโดนปิดกลุ่มไป

คุณแม่น่าจะลองไปอยู่ในกลุ่มนั้น น่าจะเป็นกลุ่ม
จะเป็นการปลุกความเป็นชายในตัวคุณออก
น่าจะเป็นกลุ่มมหาอำนาจที่ใหญ่สุดในวงการบันเทิงตอนนี้ละ
กลุ่มน้ำเลี้ยง กลุ่มน้ำเลี้ยงเนี่ย

นำโดยเป๊ก ตัวใหญ่ใช่ไหม

วันนี้เนี่ยนะมีรายงานนะครับว่าโลกออนไลน์นั้นมีการล่ารายชื่อถอดถอนคุณปรีนานะครับ
ให้พ้นจากสภาพสอสอนะฮะ
เขามีการอ้างนะครับว่าเนื่องจากนางสาวปรินาไกรคุบ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ทำผิดมาตราสองเจ็ดศูนย์วักหนึ่ง
ซึ่งนั่นก็คือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงนะครับ
อาทิไลฟ์นะครับพูดจาเพ้อเจอร์

ตอบกลับประชาชนที่มาแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำรุนแรงแล้วก็หยาบคาย
ทำให้เสียภาพลักษณ์ของทางราชการในมาตรา
ประชาชนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่น คนนะครับ
สามารถล่ารายชื่อถอดถอนให้พ้นสภาพได้ตามมาตรา

ตอนนี้รู้สึกเป็นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วมั้งแองจี้

คือมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องอะไรคุณพระดำว่าไป

เขาก็ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยอีช่อ
ตั้งแต่อีช่อเป็นคนที่สร้างประเด็นเรื่องอีช่อ
จนแบบว่าโอเคละตรงนั้นก็คือจบไปปุ๊บ
มาเรื่องนี้อีกแม้กระทั่งอยู่ในสภาหรืออะไรก็แล้ว

เรื่องอันภูวนาศกับพี่แอนนึกออกไหมล่ะ

ไปแล้วไปให้กำลังใจแต่ปรากฏว่าไปโยงไปโยงมาจนเคยเกิดเป็นสาเหตุที่เมื่อวาน
ในรายการข่าวใส่ไข่เราก็ได้เล่ากันไป

ทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นคือใครรู้ไหม
ประธานสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ เนาะ อ่า
ก็ได้กล่าวถึงกรณีนางสาวปารีนานะฮะ
มีปัญหาตอบโต้ในโลกโซเชียลนี่แหละ

แล้วก็นางสาวภูวะนิดาคุณปริน

แต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ที่ไม่ขอเข้าไปวิจารณ์ก้าวไก่

เกี่ยวกับปัญหาการให้ความเห็นผ่านเฟซบุ๊ก
ลักษณะแบบว่าส่อเสียดบ่อยครั้งเกินหรือเปล่า

จะส่งผลต่อภาพรักของพักหรือไม่
นายสุชาติก็ยอมรับว่ารู้จักกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ซึ่งแม้ว่าจะทำหน้าที่เป็นประธานสอสอของพัก
แต่ก็ทำหน้าที่เรื่องพื้นที่ประสานงานทางการเมืองเท่านั้น
เรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องนี้ระหว่างคุณเอ๋กับคุณอันเนี่ย

วันหนึ่งคุณอันกับพี่แอน

เพราะอันนั้นคุณเอ๋ใช้คำพูดค่อนข้างจะรุนแรงไปมากกว่า

ฉันก็อยู่เฉยของฉันอยู่แล้วอะ

กูก็ไม่เห็นจะดังอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ด่าของตัวเอง คือ
คือคนคนที่คนใช้คำว่าถ่อมตนแล้ว
เนี่ยดังทุกคน บ้าไอ้เรื่องดังไม่ดังมันก็

รายได้เรามี มัน เลี้ยงเราได้ หรือเปล่าก็มี งานมีงานมีการต่อ เนื่องกัน เออ ไม่หรอก แต่ ไอ้ไอ้ประเด็นที่ว่าทางคุณปรีนาเนี่ย
เขาออกมาพูดถึงวิจารณ์ถึงทางคุณอันเนี่ยว่า
ยังไปไม่ถึงดวงดาวในมุมของการเมือง
หลังจากนั้นก็หลบเลี่ยงไปลงสมัครสอกรในพื้นที่เล็ก

ไม่ไม่เล็กนะห้วยขวางนี่ไม่เล็กนะ ไอ้ตรงนี้คือเขา
ก็เหมือนกับว่ามองเป็นเรื่องแบบอะโอเคมันมีการวิเคราะห์ เป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ไอ้ประเด็นที่เขาไปพูดบอกว่าผู้หญิงต้องเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน เขาอาจจะ
หมายถึงพี่แอน เขาพูดถึงอัน
ปรินาก็เคยอยู่พักเพื่อไทยมาก่อน แล้วชะนีแดงเกี่ยวอะไรคุณแม่ เป็นแก๊งเหรอฮะ ฮะ ก็อาจจะแบบว่าตัวเขา
เองเป็นผู้หญิงคงจะต้องเห็นใจผู้หญิงด้วยกันอย่างนี้
ชอบนี้จริงเลย ดูทุกวันถ้าไม่ดูเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง เดี๋ยวก่อนนะกูขอ เวลาข่าวคนใกล้ตัวฉันเนี่ย อ่านเนี่ย
อ่านไปเองไม่ต้องมายื่นหอกยื่นจริง คน รู้ นางอยู่สิงคโปร์ ล่าสุดทีมข่าวเจาะประเด็นไทย ตะกี้ยื่นไม่หมดไม่หมดอันนี้ล่าสุดคุณ ล่าสุดล่าสุดอัปเดตเลย
รัฐออนไลน์ได้มีโอกาสพูดคุยกับนางสาวปรินาไกรคุบนะฮะในประเด็น
ดังกล่าวแล้วล่ะอย่างที่เราบอกว่าลูกจะเปิดเทอมนางก็เลยพาลูกไปเที่ยวที่สิงคโปร์ก่อน
ซึ่งเธอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าดิฉันยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะคะ
ทราบข่าวเลยว่าเพราะเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์กับครอบครัว
เมื่อถามว่ารู้สึกยังไงกับกรณีดังกล่าวเธอตอบว่ารู้สึกตกใจ
นางตกใจที่คนเออถอดถอนนางนี่นางตกใจนะ
เพราะกว่าจะมาเป็นสอสอได้มันยาก นะฮะ มันยากสิกว่าจะเลือกตั้งกันเข้ามา
แล้วก็บอกว่ารู้สึกตกใจแล้วก็นางก็ถึงกับอึ้ง อึ้ง อึ้งสิ อึ้งไปเลย นะฮะ อึ้งไหม อึ้งนะ อึ้ง อึ้ง
แล้วนางก็ถามว่าเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอื นางก็ถามเตยเนี่ย อม
ถามกลับมาว่าฝ่ายตรงข้ามจะต่อว่าใครก็ได้ไม่มีใครว่า
แต่พอดิฉันพูดบ้างก็มาลุมดิฉันกันดิฉันไม่สามารถแตะต้องอีกฝ่ายได้เลยเหรอ
ดิฉันโดนตลอดก็ต้องสงบบ้างไหมบางทีนะฮะ
เมื่อถามว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปเธอตอบว่าทำใจ
นางจะทำใจนะฮะนี่เป็นวิธีของฝ่ายตรงข้ามล่าสุด
ได้หารือกับพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ที่พักแจ้งว่านายกประยุทธ์นะฮะ
แล้วก็ธนทรแล้วก็ช่อพันนิกาวานิชเนี่ย
ก็โดนเหมือนกันอืมคือนี่คือคำตอบคือว่าอ้าว
ถ้าสมมุติคนที่โดนช่อก่อนหน้านี้ช่อก็โดนหนัก
ต้องยอมรับช่อก็โดนหนักคุณธนทร ก็โดนหนัก โดนหนักไปเลย อันนั้นหนักเลย
เขาก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวที่เขาโดนนะ นายกตู่ก็โดน ช่อก็โดน โดน
ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็โดน ก็โดนเหมือนกันเป็นเพียงการนี่ โดนกันหมด
โอ้โหเอ๋โลกสวยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเพียงการสร้างกระแสโจมตี

ว่าตัวเองยังไม่ขาดคุณสมบัติใดทั้งสิ้น

โฟ สามหมื่นคนแล้วนะฮะตอนนี้รายชื่อ อืม

เขาบอกว่าการเมืองมันสนุกกว่าละครแล้วจริง
ตอนนี้การเมืองร้อนแรงมากแล้วคนติดตามเยอะจริงๆ วันนี้

คุณดูไอ้ยอดไลฟ์ยอดไลฟ์เวลาประชุมสภา

เสถียรแล้วมันแบบทุกอันอันไหนแชร์กันอันไหนอะไร

เราดูกันตลอดทั้งวันอะนะ

เศร้าสลดจริงๆที่นักศึกษาปี หนึ่งเนี่ย อ้าวสิบเอ็ดโมงอ่านมาแล้วจะตื่นเต้นทำไมอะ เหรอ เหรอ อ๋อทำไมฮะก็ต้องฝาถามไงผมอยากรู้ข่าวเดียวกันไหม เออเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้ผมถาม แทน น่าสงสารเรื่องนี้ ผมยังผมยังผมยังผมยังไม่รู้ข่าวอะไรฮะข่าวอะไรฮะ นักศึกษาปีหนึ่งที่ กรอก ยาล้าง
ล้างห้องน้ำลูกน้อย แล้วก็โยนจากตึกชั้นสามคอนโดแถวปากเกร็ดคุณ โอ้โหโอ้ย

นักศึกษาคนนี้เพิ่งอายุสิบแปดปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะฮะ

ตอนนั้นเด็กยังไม่ได้เสียชีวิตด้วยนะครับ
คือมาเสียชีวิตในเวลาต่อมาเนอะ
ใช่เพราะว่าตัวผู้หญิงน้องอายุสิบแปดเนี่ยนะฮะ
แกบอกว่าแกนั้นไม่รู้ว่าตั้งคัน
อยู่ดีเนี่ยมีเด็กเนี่ยคลอดออกมา

ก็เลยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยเทกรอกปากเด็ก
แล้วก็ใส่ถุงดำแล้วก็โยนลงมา

โยนลงมาจากชั้นสาม ไม่รู้ข่าว

นะฮะมีคนไปเจอก็เลยนำเด็กนั้นส่งโรงพยาบาล

แต่สุดท้ายเด็กก็เสียชีวิตนะครับ

คือวันที่กรอกน้ำยาไปอย่าลืมว่าเด็กมันอ่อนมาก

ก็ปรากฏว่าขึ้นไปดูข้างบน
ก็ปรากฏว่าไปเจอตัวผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้

ตอนแรกก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่โยนลงมานะฮะ

ผู้หญิงคนนี้มันมีร่องรอยเหมือนกับเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดลูกออกมา

ก็เลยได้มีการนำตัวไปโรงพยาบาลนะฮะไปขูดมดลูก

เขาเรียกไปตรวจความความ แมทกัน อะ ความน่า จะเป็น
ของกับตัวเด็กปรากฏว่าใช่ ใช่
ลูกเขาอยู่แล้ว เขาเรียกอีกแบบนึงใช่ไหมล่ะ
เอาง่ายเลยฮะว่าหลังจากที่พี่หนุ่ม
นั่นคือเหตุการณ์ที่ต้องใช้คำว่าแม่ของเด็ก
แต่แม่ก็ยังเด็กอยู่นั่นแหละอายุสิบแปดเนี่ย
ก็ในที่สุดหลังจากที่เด็กตายไปปุ๊บ
สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำคือพิธีขอขมากรรมศพ
พิธีขอกรรมากรรมศพทารกเพศหญิงเนี่ย
ซึ่งศพที่ตัวเองไปขอขมากรรม
เป็นลูกตัวเองนี่ไง
เป็นลูกตัวเองหลังจากคลอดในห้องพัก
แล้วก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า
กรอกปากเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจจับยัดถุงขยะ
โยนทิ้งห้องพักจากชั้นสาม้ โอย
ทั้งนี้ได้จำลองเหตุการณ์นะฮะเริ่มตั้งแต่หลังเด็กคลอดแล้วเอามาอาบ
แล้วหลังโอ้โหอ่านแล้วมันสะเทือนใจ

แล้วก็เอาน้ำยาล้างพื้นอะล้างพื้นห้องน้ำ

พื้นขนาดนั้นมือยังไม่กล้าโดน

แล้วก็จับยัดถุงขยะโยนทิ้งลงกองขยะชั้น๓
จากห้องพักคอนโดในซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบ
ถนนแจ้งวัฒนะอำเภอบางตลาด
อำเภอตำบลบางประหลาดอำเภอบากโอ้โหอ่านข่าวนี้แบบ
อำเภอปากเกร็ดแล้วทั้งสองคนเนี่ย
ก็รู้สึกผิดแล้วล่ะหลังจากที่ตำรวจมาเจอก็จุดทูป
ขอเข้ามาตรงจุดที่โยนทารกลงมาบริเวณถังขยะของคอนโด

อืม ทำไมไม่สำนึกตอนนั้น
ว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
จากนั้นนะฮะเอาตรงเลยก็สอบปากคำ

ลอดระยะเวลาคิดว่าตัวเองอ้วนน้ำหนักขึ้น
กระทั่งมามีอาการปวดท้องจึงเข้าห้องน้ำจู่
ทารกก็คลอดออกมาด้วยความตกใจตอนนั้นน่ะ

กรอกปากทารกแล้วก็โยนทิ้งอำพาง
ซึ่งตอนนี้นะฮะทางน้องได้เป็นผู้ต้องหาได้สำนึก

ไม่อยากให้สังคมซ้ำเติม
แล้วก็เด็กคนนี้มันควรจะมีโอกาสที่ยืนต่อไปอะ
อย่างนี้ติดติดคุกกี่ปีอะไรยังไงอะ

ถือว่ามีความผิดเลย ไม่แต่แต่ประเด็นผมสงสัยคือ

งจี้ผู้หญิงเป็นไปได้ไหมว่าตัวเองจะไม่รู้ว่าท้องจริงเหรอ

เยอะแยะที่แบบไม่รู้ตัวเองท้อง คือเนี่ย คืออ่านข่าวนี้แล้วสลดเนาะ คือใช้คำว่าเมื่อกี้พี่มดดำบอกใช้คำว่าอำพรางนะ สำหรับผมอำพราง

มาตรงหน้า เขาบอก จำจำลอง ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้จำลอง
เขาบอกเขาตกใจคือนางไม่ได้ไม่รู้ตัวเองว่านางท้อง
อยู่ดีนางก็ไปขับถ่ายปกตินี่แหละ
หัวเด็กก็คลอดออกมานางก็บอกช่วงนั้นน่ะ
สตินางไม่เลยเฮ้ยมาได้ยังไงวะ
หรอกแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวเองคลอดลูกเนี่ย

ไม่ใช่พอเห็นเด็กปุ๊บแล้วก็ฆ่าเลยอะไรอย่างนี้

ยังไงก็ผิดยังไงก็ผิดอันนี้
ไม่ใช่แบตมือถือนะฮะเป็นแบต แบตรถยนต์ครับแบต รถยนต์ครับเออเออทำไมอะ แบตรถยนต์
ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อไตเด่นแม่น้ำน้อย ครับ เขาเป็นใครอะ
ผมก็ไม่รู้ครับ เป็นนักมวยหรือเปล่าไม่รู้นะไต่เด็ดแม่น้ำน้อย
โพสต์คลิปเตือนภัยครับระบุว่าเป็นเตือนภัยแบบเสื่อม
แบตเสื่อมเนี่ยให้เลิกใช้ทิ้งไปเลยนะฮะดูภาพนะฮะ
คือเขาเองเนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีนะฮะ เจ้าของ Facebook คือนายเด่นชัย
ธรรมวัฒน์ครับเล่าเหตุการณ์ว่าได้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์เอาไว้ในช่วงบ่าย
เพื่อเตรียมไว้ให้ลูกค้าที่จะมาใช้บริการในตอนกลางคืนครับ โดยตนเดินมาถอดขั้วแบตที่ชาร์จไว้
ทันใดนั่นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะฮะ
แบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้ระเบิดใส่หน้าครับนี่ฮะน้ำกรดครับที่อยู่ในนะฮะ
แบตเตอรี่เศษพลาสติกกระจายใส่หน้า ใส่ลูกตาทั้งสองข้างครับ
ฮะ มีเมียแล้วก็มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเลยช่วยกันฉีดน้ำล้างตาแล้วก็พา อืมอืม
ตนเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลครับ ไม่ เช่นนั้นเนี่ยตาบอดแน่โอ้ยร้องเลยเต้นเนี่ย
ดิ้นใหญ่เลยเห็นไหมล่ะนั่นน่ะดิ้นโอ้โหดิ้นมากนะ
นะฮะทั้งนี้ก็ออกเตือนเลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้แบตเก่าฮะ
ซึ่งยอมรับว่าตัวเองเนี่ยใช้แบตที่มีอายุเกินเอ่อมาหลายปีครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าปีครับพี่หนุ่ม แบตรถ แบตรถปกติเรากี่ปี โอ้โ ห
สองปี สองปีเออปีสองปีอะ สองปี สองสามปีก็เริ่มไม่ติด
เต็มที่สามปีอะ อุ้ยสามปีไม่ไม่มันไม่น่าจะอยู่แล้ว
อันนี้ห้าปีฮะ ไม่หรอกคืออันนี้มันอาจจะเป็นแบตที่เอาไปเอาไปโมใหม่อะ
คือยังไงก็คือเหมือนกับเวลาที่คุณไปเปลี่ยนแมทใช่ไหม
เขาก็จะรับเทิร์นแบตเก่าของคุณไปแล้วเขาก็ไปโมใหม่ไปรีมาใหม่

เอาไปทำใหม่ให้มันกริ้งมาใหม่ เอออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าตัวเองรู้เท่าไม่ถึงการครับ
เพราะคิดว่าใช้ไฟเพียงแค่นิดเดียวนะฮะ จริง
อยู่ข้างๆแล้วมีก๊อกอยู่ไม่เกินสองเมตรอะก็รีบวิ่งมา
มลำดับครับผม นี่ แต่ยังดีที่มันล้างน้ำทัน ถ้าสมมติมันอยู่ไกลๆน้ำหรือไม่มีใครอยู่ด้วยนี่อันตรายมากเลยนะ โอ้โหแล้วน้ำกรด
ในแบตมันน้ำกรดอะ น้ำกรดเออ ใช่น้ำกรด เลย ล้วนๆเลยอะใส่น้ำกลั่นลงไปเสร็จปุ๊บพอแบตไปใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็น น้ำกรดแล้ว น่ากลัวไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำกรด เออ ตอนแรกผมนึกว่าแบตมือถือที่อ่านนะตอนแรกนะมันเป็นแบตแบต เรือ แบ ตหรือ
แบตเตอรี่รถยนต์นี่แหละคือเขาเอาไปใส่ แอล อี ดี ใช่ไหม
เวลาออกลงออกเรือไว้ส่องปลาส่องอะไรอย่างนี้
เรื่องของหวยห้าสามสามเจ็ดสองหกจำได้โอ้โหผมผมเป็นคนทำเรื่องนี้เรื่องคนแรกเลย เออเนี่ย ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยนะฮะ สรุปครูปรีชาโดนไหม พี่หนุ่มจำได้เหรอ เจ็ดสองหก
แล้วก็มีการฟ้องร้องกันเรียกว่าข้ามปีข้ามเดือนกัน
สุดท้ายแล้วล่าสุดครูปรีชาแกก็ไปฟ้องลุงจรูนข้อหายักยอกทรัพย์นะฮะรับของโจร
ปรากฏศาลยกฟ้องไปแล้วแต่หลังจากนั้นมันไม่จบนะฮะ
เพราะว่าทางครูปรีชาเองเนี่ยนะครับไปฟ้องลุงจรูนในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
เหตุจากการที่ลุงจรูนเนี่ยเขาไปพูดว่าคนที่เลวโดยสันดานการศึกษาก็ช่วยไม่ได้
ปรากฏว่าครูปีชาเนี่ยแกไปฟ้อง ประโยคนี้เลย
ประโยคนี้ไปฟ้องเลย ปรากฏวันนี้นะฮะศาลจังหวัดกาญจนบุรี เออ
ได้มีการมีคำพิพากษายกฟ้องชั้นไต่สวนมูลฟ้องเลยนะฮะ

นะครับก็สรุปแล้ว คดีนี้ก็ไปอีกแล้วฟาวอีกแล้วนะฮะ ก็คือครูปรีชาแพ้อีกแล้ว คือยังไม่ได้ไม่ได้แพ้เราแต่ฟ้องศาลท่าน ท่าน ยังไม่เออยกเลยศาลยก ก่อนเลย ยังไม่เริ่มเลย อันนี้เรายังไม่เริ่มเลย ยังไม่เริ่ม สรุปหมวดจรูญ เอาเงินเออเนี่ยคำถาม ลุงจรูญสามารถ
คือตอนนี้หมูจรูนจะใช้เงินได้ยังไง คือที่ผ่าน
คือสารตัดสินว่าลอตเตอรี่ชุดนี้ไม่ใช่ของครูปรีชา แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็น อ่า
ของลุงจรูน ก็ยังไม่ได้ออกมาใช้ไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปพิสูจน์กันก่อนว่าเป็นของลุงจรูนหรือเปล่า อ๋อก็ยังเอาเงินมาใช้ไม่ได้ เออ ก็คือห้าล้านที่เขาออกมาก่อน
นั่นคือสิ่งที่เอามาใช้ตอนแรกก็เหลือยี่สิบห้าล้าน
ประมาณนั้นประมาณนั้นคือตอนแรกที่เขาเขาถูกมาสามสิบล้านใช่ไหมเขาก็ถอนประมาณห้าล้านกว่าบาทหรือไงเนี่ย
แล้วก็เอาไปใช้ก็จะเหลือประมาณยี่สิบห้าล้านหรือประมาณนั้นนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าในช่วงแรกๆเนี่ยที่มันมีปัญหากันเนี่ยทางฝั่งของครูปรีชาเนี่ยเขาก็ไปร้องนะครับไต่สวนฉุกเฉิน เอ่อขออายัดเอาไว้ชั่วคราว นะครับก็ปรากฏว่า ศาลท่านก็ให้อายัดเอาไว้ก่อน อืม อืม
ก็คือทางจนกว่าที่ทางฝั่งลุงจรูนเองเนี่ยจะมีหลักฐานแล้วก็ไปยื่นขอถอน
แต่ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังใช้เงินไม่ได้เงินก็ยังค้างอยู่ข้างใน สรุปยังใช้เงิน
ก็อย่างที่บอกไปคือสารชั้นต้นที่ตัดสินไปเนี่ยนะฮะคือสารตัดสินว่า ไม่ใช่ของครูปรีชา
เพราะฉะนั้นครูปรีชาจะไปไปฟ้องลุงจรูนไม่ได้แต่ศาลท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นของลุงจรูนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณ
ก็ยังไม่เอาเงินมาใช้ไม่ได้ ก็ยังเอามาใช้ไม่ได้นอกจากจะมีหลักฐานที่จะต้องไปสู้กันอีก

มั้ง หมายว่าตอนนี้ก็คือฝากธนาคารไม่อยู่มีดอกเบี้ยออกมาไหมใช่ไหมคะ

ไม่แต่ดอกเบี้ยธนาคารก็จะไปพูดเลยมันก็ไม่รู้สึกอยู่แล้วมั้งแต่
ห้าล้านก็อาจจะเห็นเป็นหลักหลักหมื่นอยู่ ยี่สิบห้าล้าน
เอ้าเบรกหน้าฮะปกติเราจะคิดถึงทุเรียนที่ระยองบ้างล่ะทุเรียนเมืองนนท์
หรือทุเรียนที่หลงลับแลหลินลับแล อ่า
วันนี้ที่ชุมพรเขาสัมภาษณ์เลยฮะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะมีทุเรียน สองแสนสี่หมื่น ตัน
ทำไมอะรวมมูลค่ากว่าหนึ่งหมื่นล้าน
เนี่ย ในจังหวัดชุมพรโอ้ยเธอมี

เดี๋ยวกลับมาแต่ไม่มีทุเรียนไงมีแต่ที่

ถ้าเอาจริงเนี่ยตอนนี้เราจะต้องดูว่า
ทุเรียนมันมีทุกปีเนาะทั้งปี

อีบ้า ตกใจกูงงงจะมาตกใจทำไม อ่านข่าว

เธอน่ากลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้หนู
ผมผิดตรงไหนคุณขึ้นมาแล้วคุณพูดเออเอาจริงแล้ว

โอเคแล้วยังไง
บ้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ย
คุณวิบูลรัตนาพรวงให้สัมภาษณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากประมาณการของหน่วยงาน
เกี่ยวข้องคาดว่า ผลผลิตทุเรียนในจังหวัดชุมพรจะมีเพิ่มขึ้นมากถึง สองแสนสี่หมื่น ตัน
รวมมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
สัดส่วนจริงแล้ววันนี้ทุเรียนน่าจะเป็นผลไม้ที่ทั่วโลกต้องการ
โดยเฉพาะประเทศจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ฮ่องกงนี้ต้องการมากเลยนะ

ตอนนี้ส่งออกต่างประเทศนะฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ภายในประเทศจริงแล้วมีแค่๓๐
ขณะที่ประเทศจีนยังเป็นตลาดผู้บริโภครายใหญ่
แล้วก็ได้มีความเข้มงวดเรื่องการรับซื้อทุเรียนมากขึ้น

สำหรับโรงคัดบรรจุที่กรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยเนี่ย
ได้กำหนดมาตรฐานเอาไว้ทั้งหลักเกณฑ์
ในการจัดการขั้นตอนพื้นฐานของกระบวนการผลิต
ซึ่งเน้นการป้องกันมากกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับทาง
ด้านผู้ดูแล ลงรับซื้อทุเรียนนะฮะแล้วก็ทุเรียนส่งออกในจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาบอกตลาดส่งออกทุเรียนตอนนี้ยังถือว่าสดใสนะ

ชื่อเข้าไปอยู่ในระบบของประเทศจีน

ถ้าประเทศจีนยังไม่ผ่านก็ยังขายไม่เขาไม่ได้นะครับ บ้านเขาด้วย

เป็นผู้ส่งออกทุเรียนไปแล้วนะครับ
เพื่อให้มีการตรวจสอบย้อนกลับทุเรียนที่มีปัญหา
ส่งผลให้ต้องเข้มงวดมากขึ้น
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไอ้คำว่าผลไม้ส่งออก
อันนี้คือเกษตรกรจะต้องรู้เอาไว้สักนิดนึงนะครับ

เพราะว่าเขาจะต้องการรู้ว่าต้นต่อของที่มาที่ไปของของทุเรียนเนี่ย
มันมาได้ยังไงเวลาที่มีปัญหาจะต้องไปเคลียร์กับใคร

ถูกแล้วก็ทุกวันนี้มันจะมีอาชีพแบบเหมือนพ่อค้าคนไกลแหละ

รับซื้อทุเรียนเนี่ยกล่าวว่าการที่กรมวิชาการเกษตร
ส่วนตัวมองเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้มาตรฐานในการส่งออกมีคุณภาพมากขึ้น
สำหรับในฤดูการนี้คาดว่าภาคใต้จะมีทุเรียนออกสู่ตลาดนะฮะ

แสนตันทางด้านผู้ว่าบอกประมาณ สองแสนสี่หมื่น ตันใช่ไหม
ทางด้านผู้ที่รับซื้อบอกประมาณสี่แสนตัน

เพิ่งตกใจเออฉันชอบอย่างนี้เลย
แล้วก็จะไม่มีปัญหาผลกระทบเรื่องทุเรียนล้นตลาด
ราคาตกต่ำที่ผ่านมาปีนี้ต้องยอมรับทุเรียนราคาไม่ได้สูงมาก
ทุเรียนปีนี้ราคาโอเคแหละมันจะมีแต่ทุเรียนเมืองนนท์หรือทุเรียนที่เขาจองกันไว้อะ
ไอ้พวกหลงลับแลลินลับแลไอ้พวกนั้นจะสูง
แต่ราคาทุเรียนวันนี้ทุกคนแตะต้องได้มันสู้ปีที่แล้วไม่ได้
ปีที่แล้วนี่โอ้โหชาวเกษตรกรสวนทุเรียนนี่ตั้งตัวกันได้เลยนะ
เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ประเทศจีนยังต้องการต้องการผลผลิตเป็นจำนวนมาก
ก็คือยังไงก็ต้องการทุเรียนจากประเทศไทยกันอยู่
นี่นี่ที่หาหาเมื่อกี้นี่ ผมเพิ่งไปจีนมา หาอะไรฮะ
แล้วนี่คือเป็นร้านขายเป็นเขาเรียกว่าทุเรียนลาวาอยู่รถไฟฟ้าใต้ดิน
เขาเป็นทุเรียนแล้วเขาก็เอามาทำเป็นแบบ

ได้นี่เนี่ยคือคือแล้วก็เด็กแบบต่อคิวยาวมาก
หั่นทุเรียนแล้วพอหั่นปุ๊บมันแบบไหลมาเป็นลาวา

ทุกอย่างเขาแบบมีสารพัดเลย
ทุกวันนี้สาระเป๋าลาวาที่เป็นทุเรียนก็มีแล้ว
ใช่ไหมฮะ แต่บ้านเรายังไม่เห็นผมยังไม่เห็น เอ่อไปกับไปกับเพื่อนครับไปกับเพื่อนครับ เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชาย เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชาย แล้วนี่พี่พาไปกับใครคะ เพื่อน หรือสิ่ง แฟนเขาเด็กนะ
พี่หนุ่มต้องไปลองก้านยาวแบบเจ๋งอะ
เคยพยายามลองแล้วเนอะ ผมก็ไม่กิน

เจ้าของสวนท้าเลยบอกคุณไม่กินคุณลองกินของผม

กินทางอื่น น้อยหนาเลย กินบูธอื่นกินบูธอื่น อีกสิ่งหนึ่งที่เขา
บอกว่าปลูกเท่าไหร่ก็รวยถ้าได้คุณภาพ
มังคุด อ๋อมังคุด มังคุด มังคุด
เหมือนวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนจีนเอยตลาดจีนตลาดอินเดียตลาดใหญ่ของเอเชียต้องการคือมะม่วงเห็นไหม
น้ำมะม่วงปั่นหรืออุปกรณ์ที่แปรรูปมาจากมะม่วงทั้งนั้นเลย
คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เหมือนกัน
โอเคนะครับไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะรู้จักสารเจ้าพ่อเขาโค้งไหม
อยู่ที่ไหน ไม่เคย เคยได้ยินไหม ได้ยินไหม
สารเจ้าพ่อเขาโค้งที่เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าสารเจ้าพ่อแขก
เขาบอกให้ย้ายออกไปย้ายออกไปตกลงสุดท้ายแล้วตอนนี้ย้ายแล้วนะฮะ
คือไม่ได้รื้อสารนะเพราะเขาบอกว่ามักจะเห็นดวงวิญญาณออกมายืนอยู่แถวนี้

ถ้าเป็นเธอถ้าฉันลองอ่านข่าวนี้เดี๋ยวอู๋เธอร้องตุ๊ดแตกเลย
จริงๆเขารักกันนะคู่นี้คุณผู้ชมเขารักกันนะ
เวลาเวลาคนนึงอ่านคนนึงจะรับโอ้ยอีกคนนึงหู เขาจะ

กำลังก่อสร้างปรับปรุงขยายช่องทางจราจร
บนทางหลวงหมายเลขสามอำเภอสัตหีบอำเภอบ้านฉางนะครับระยะทาง
ประมาณ สิบ กิโลเมตร ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับจะต้องตัดผ่านศาลเจ้าพ่อเขาโค้งหรือว่าศาลเจ้าพ่อแขก
หรือว่าเป็นแดนประหารเก่านะฮะในอดีตเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อน
ที่เคยใช้เป็นแดนประหารยิงเป้านายสมศักดิ
หรือแขกขวัญแก้วอายุ ยี่สิบแปด ปี

ที่รู้นั้นต่างเชื่อถึงดวงวิญญาณที่ออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนนั้นได้พบเห็น
ชาวบ้านในสมัยก่อนจึงได้สร้างสารเชิญดวงวิญญาณเอาไว้นะครับ
ซึ่งผู้ขับขี่รถสัญจรไปมานั้นก็มีความเชื่อ

ริมถนนสุขุมวิทย์นะฮะขาเข้าสตหีบกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามหมู่ที่หกตำบลพลูตาหลวง

ไปพบว่าสารเจ้าพ่อเขาโค้งหรือว่าสารเจ้าพ่อเขาแขกนะครับ
ตอนนี้ได้ถูกย้ายขึ้นไปบนเชิงเขาแล้ว
เรียกว่าพ้นแนวการก่อสร้างไปแล้วนะครับ

ยังคงให้มีสารเอาไว้เหมือนเดิมบริเวณดังกล่าว
ในเรื่องของวิญญาณของนายสมศักดิ์หรือว่าแขกขวัญแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าพ่อเขาโค้งนั้นเขาเคยก่อคดีฮะ
ใช้อาวุธปืนนั้นไปฆ่าชิงทรัพย์ในทหารชาวอเมริกัน
ประจำสนามบินอุตภัวจนสุดท้ายถูกจับได้นะครับ
แล้วก็ถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าบริเวณเชิงเขาตะแบก
ด้วยเพชรฆาตนะฮะเป็นสารวัตรทหารเรือถึงห้านายด้วยกัน
ระดมยิงกระสุนเข้าไปที่ร่างนะครับกว่ายี่สิบห้านัด
สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นฮะ เนี่ยครับอ่ายี่สิบห้า คนเดียวก็ตาย
นัดนะฮะเขาตายทันทีในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที
ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการประหารชีวิตยิงเป้าครั้งหนึ่งของเมืองไทย
ที่ทำการยิงกันท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมาก
หลังจากนั้นชาวบ้านนะครับก็เลยร่วมกันสร้างศาลเชิญดวงวิญญาณของเจ้าพ่อแขกเนี่ยให้มาอยู่ที่นี่ เพราะกลัวเนี่ยนะฮะไปสอบถามผู้รับเหมาก่อสร้างบริเวณนั้นก็
บนะว่าเจ้าหน้าที่โครงสร้างเนี่ยนะครับได้มีการก่อสร้างได้ทำพิธีจุดทูปบอกกล่าว
ในการขอย้ายศาลแล้วก็อันเชิญขึ้นไปข้างบน
ห่างจากจุดเดิมประมาณห้าสิบเมตรครับ
โดยที่มีการทำการไปลื้อเลิฟไม่มี

เมตรเท่านั้น ไม่มีการลื้อสาร
คือยกไปแล้วก็ไปตั้งแล้วก็จุดทูปไหว้ขอเท่านั้น

ก็ว่าอย่างนั้นนะเวลาใครไปมาก็ต้องบีบแตร

จะมาขอคุณเห็นเลยคือจะเห็นแม้กระทั่งทหาร
ไม่ใช่ฐานเรือที่ยิงเป้าด้วย
มีเลยมี รูป เลย มีรูปเลย อ๋อเห รอ
ตอนนั้นเป็นสมัยจอมพลสลิดป่ะหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้อะ
ไม่แน่ใจลองหาดูลองหาดู คุณต้องลองดู
มา หลังจากผ่านข่าวย้ายศาลนะฮะ
มาถึงข่าวของผมครับหนุ่มๆฮะห
หนุ่มที่ชอบไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
เตรียมตัวเตรียมใจร้องห่มร้องไห้กันได้เลยนะครับผม
เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ เว็บไซต์ Sora News ยี่สิบสี่ รายงานว่าค่าย Soft On Demand จอมพล ถนอม
ค่ายนี้เป็นค่ายผลิตหนังผู้ใหญ่

ครับผมนะฮะหรือเรื่องสั้น ว่า ที่ หนุ่มชอบไปบ้านคนอื่นแล้วเห็นใคร

จริงแม่งเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเว้ย

ต้องเป็นแผ่นๆมันยังไม่ค่อย มีอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เรียกว่าคลังแสงฮะ หนังผู้ใหญ่ เออ แล้วหนุ่มก็เป็นโรคจิตนะเว้ย เห็น ใช่ ครับผม
ไม่ได้เห็นปุ๊บขอขอขอขอทั้งหมดกี่บ้าน
คือไม่อยากให้พวกน้องมันดูกันมันไม่ดี
เอาไปทำลาย นี่ไง ทำลาย เอาไปทำลายทิ้งซะ
ทำลายยังไง ทำลายของหรือทำลายตัวเอง หัก
ทำลายของสิ อ๋อทำลายของนะ โถ่หนุ่มอีบ้า
พูดถึงหนังโป๊แล้วฉันคิดจริงเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
ประกาศออกมาเลยนะฮะว่า นับยัง ยังยัง ยัง ยังยัง อุ้ย ทำบ้าอะไร
มาแล้ว โอ้โห โอ้โหแล้วมาคู่ภาพผมด้วยโอ้โห ดีนะเซ็นเซอร์ไว้นะ
จะมีทั้งการ์ตูนภาพเหมือนผู้ใหญ่ออฟฟิศ
คุณป้านักเรียนอะไรมีหมด อันนี้ผม บนรถไฟก็มีอันนี้ผม เนื้อข่าวผมไม่เคยไปนะครับผม อันนี้เนื้อข่าวล้วนๆนะฮะแหม พูดไม่ พูดไม่ดูสคริปต์เลยนะครับผมต้องบอกว่าเขาประกาศครับว่านิตยสารเหล่านี้ในร้านสะดวกซื้อจะขายเป็นฉบับสุดท้ายในเดือนกันยายนเออบนรถไฟบนรถไฟก็มี เออ เออ เออ ครับ จะหยุด ผลิต แล้วจะหยุดผลิตครับผมนะฮะพร้อมกันนี้บนปกนิตยสารลำดับที่ เก้าสิบเก้า ยังระบุชัดเจนครับเป็นฉบับสุดท้ายนะฮะ ก็คือจะไม่มีแล้ว
เดินทางถึงสัปสุดท้ายแล้ว หน้าปกฉบับนี้คือ
สาวดาวเด่นทั้ง สิบเอ็ด คนของค่ายนะฮะพร้อมกันนี้
ภายในเล่มยังรวบรวมปกคอลเลกชันที่ผ่านมาตั้งแต่ฉบับหนึ่งถึง
มาให้ทุกคนได้ย้อนรำลึกไปด้วยกัน รวมถึงสัมภาษณ์พิเศษครับ
จากอาซูมิโยชิโอกะ นักแสดงสาวของค่าย นักแสดง
นักแสดง ที่เขาบอกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากฉบับสุดท้ายนี้
แม้ที่ผ่านมาหนุ่มๆทั้งหลายดีนะครับมีคำว่าหนุ่มๆถ้ามีหนุ่มอันเดียวเนี่ยรู้เลยว่าใครนะ ที่ผ่านมาหนุ่มๆทั้งหลาย
แล้วก็ขายดิบขายดีแห่ซื้อกันเพราะว่าเดินกันสบายไงอยู่ในอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
แถมยังถ่ายรูปฝากผ่านโซเชียลอวดด้วยความภาคภูมิใจนะฮะ
ต่อจากนี้ภาพเหล่านี้จะไม่มีอีกแล้ว โหจะร้องไห้ แต่มันก็จะไปอยู่ในออนไลน์
แต่จริงนะตอนที่เราไปกันนะแบบเข้าไปในร้านญี่ปุ่นก็เต็มไปหมดเลยนะ ตอนนี้ เต็มไปหมด มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ถึงกับว่ามีคนที่กล่าวไว้ว่า พวกเขามอบความตื่นเต้นในช่วงมปลายให้แก่ผม
ขอบคุณหนังสือโป๊ เราจะรู้ว่าตัวเองโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ก็ตอนที่แอบเหลือบมองหนังสือโป๊ในร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
ชาวญี่ปุ่นท่านเอ่อสองท่านได้กล่าวเอาไว้
น่ารักเซ็กซี่ น่ารักเซ็กซี่หน้าพี่เหมือนเด็กญี่ปุ่น
ครับผม ต่อจากนี้จะไม่มีแล้วว่าที่ว่าแวะซื้อกาแฟแต่ฉลับไปดูแผงหนังสือ

ใช่ แต่เมื่อก่อนนี้นะหนังสือไทยก็มีนะ หนังสือหายเลย
คือเอาหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยมาแปลเป็นไทยนะ

ไม่มันเป็นหนังสือผู้ใหญ่หนังสือโป๊ของญี่ปุ่นเป็นการ์ตูน

ขียนแบบซีดอุยบลืออะไรอย่างเงี้ย ซีดอุยบลือ อะไรนะ ไอ้ที่ที่กินตับที่กินตับเด็กอะไรป่ะซีอุยนะ ไม่ใช่ซีอุยเอออันนี้ซีดอุยบลือ มีมีความมีคำถาม

ตอนแรกไม่รู้จริงพยายามเปิดไว้หน้าต่อไป
พร้อมกับปกเมื่อสักครู่นี้ สิบเอ็ด นะฮะ

เดี๋ยวขอดูคิวตั๋วเครื่องบินก่อนนะฮะ ไม่มีแล้ว

อีกหนึ่งข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวดี
ของคนในวงการบันเทิงก็คือคุณกรนรงเดช อืม

กับนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่น

งานนี้คุณกรนะฮะยังได้ตอบเกี่ยวกับประเด็น
ที่หลายๆคนจับตามองว่าน่าจะเป็นวิวาห้าสิบล้าน งานจัดงานอย่างนี้นะ ต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่ๆซึ่งตนได้เผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้วางงบ อื้อฮื อ
อะไรไว้เลยแต่ไม่น่าจะถึงหรอกห้าสิบล้านอะเอาไปซื้อบ้านดีกว่าเนาะ ห้า สิบล้านไปซื้อเรือนหอดีกว่าเนาะ นะครับ อืมห้าสิบ ล้านครับ
เพราะเสียดายเงินอยากเก็บเอาไว้ให้ลูกในอนาคต
นี่ไงนะฮะพร้อมบอกว่าเน้นงานอบอุ่นมากกว่า
เอาจริงคือไม่ได้มีห้าสิบหกสิบล้าน
แล้วก็ความคืบหน้าของงานแต่งหน่อยสิยังไม่ไปถึงไหนเลย
เริ่มมีการคุยกับคนทำการ์ดแล้วก็เริ่มคุยกับโรงแรมแล้ว
แต่ยังไม่เคาะนะทีมงานได้คุยกับลิต้าบ้างไหม
ยังไปไม่ถึงตรงนั้นครับแต่ก็อยากได้งานแบบอบอุ่น
น่ารักอย่างนี้ตั้งงบไปไหมยังไม่สรุป
แต่บอกว่าชอบแบบไหนก็บอกมาเขายืนยันว่าเขาจะดูแลคือ
ริต้าจะเป็นคนดูแลเอง ได้ เลิกหรือยังได้เลิกแล้วครับประมาณปีหน้า อืม อืม
เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มเรื่องโรงแรมก่อนพอวันดีโรงแรมอาจจะเต็ม
ขอให้อยู่บนการ์ดก่อนแล้วค่อยบอกเนาะ งานจะใหญ่ขนาดไหน อืม
อาจจะใหญ่ด้วยจำนวนคนทุกคนคาดหวังว่าจะอลังการ

อยากจะได้งานที่อบอุ่นมากกว่างานนี้จะเกินห้าสิบล้านไหม อืม
กลัวงบบานปลายไหมก็ต้องคุมถามว่าอยากมีงานที่สมบูรณ์
แบบไหมก็อยากมีนั่นแหละแต่ก็ต้องใช้เงินอย่างฉลาดด้วย

ตีกรอบงบไว้ไหมว่าไม่เกินเท่าไหร่

ทำไมฮะ ไม่ใช่ ปิดแอร์ก็น่า จะ ไอ้ บ้า แล้ว
แต่ละคนแต่งตัวแล้วไฮโซแต่งตัวกันไปเต็มที่ขนาดนั้น
เอาไปเรื่องของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะฮะ

ก็ล่าสุดเนี่ยเขานอนนานแขนขารีบ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วนะครับ
คือเรียกว่ายังคงต้องอยู่ในการรักษาตัวนะฮะ

สำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างคุณเมฆวินัยไกลบุตรนะฮะ
หลังจากป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง
เนี่ยนะครับซึ่งป่วยเป็นเวลาหลายเดือนแล้วเนี่ยนะครับ
ท่ามกลางเสียงความท่ามกลางความหวังของคนป่วย
แล้วก็ทีมที่มาช่วยกันรักษารวมถึงครอบครัวนะครับ
ก็อยากจะให้ทางคุณเมฆหายเร็ว

เป็นคนรักษาสุขภาพออกกำลังกายมาตลอดนะฮะ

ก็เรียกว่าต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลนานแบบนี้
ทำให้ร่างกายนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
แขนขานั้นลีบลงไปบ้าง

อาการว่าผลการตรวจลดตรวจตรวจการ ผลการลดสเตอรอยด์ที่เขาต้องฉีดเนี่ยนะฮะ
เหลือหกเม็ดออกเป็นการกินว่ะ
อ๋อเป็นการกินแล้ว ตอนแรกๆ ฉีด เออ ทำให้เท้าเนี่ย
ขึ้นตุ่มไม่สามารถสวมรองเท้าวิ่งได้
โอ้โห โอ้โห เจ็บอะเนอะ
เลยต้องมาเวทแขนกับหน้าอกแทนต่อไป
มันเกิดจากอะไรก็ยังไม่รู้ใช่ไหมพี่ตอนเนี้ย มันก็

เนี่ยเขาก็ออกมานี่นี่ออกกำลังกายแบบนี้ อ่อนแอ

เมื่อก่อนแกเล่นออกกำลังกายตลอดนะ

มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแม่นาคมาช่วยรักษา

มาถึงข่าวนี้ครับผมคุณไม้ครับ

ทำเซอร์ไพรส์อบอุ่นสำหรับวันเกิดของปุ๊กลุกฝนทิพย์นะ
สาวคนสนิทที่หลายคนจับจ้องความสัมพันธ์ครั้งนี้กับพระเอกไม้ภัทรเดช
สงวนความดีครับว่าจะพัฒนาขึ้นหรือไม่
ล่าสุดได้เจอหนุ่มไม้ที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครนะครับ
เลยถามถึงที่ไปร่วมงานวันเกิดปุ๊กลุก
เจ้าตัวเผยว่าวันนั้นเลิกกองก็ไปไม่มีของขวัญ
เขาก็โพสต์ขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์นี้
ก็มีลูกโป่งโทรไปสั่งจัดให้เขาให้เขาสวยๆ
ไม่ได้คิดหนักเรื่องจะให้อะไรเพราะเราเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
รู้ว่าเขาชอบอะไรเราก็ซื้ออันนั้นให้

ให้ลูกโป่งเพราะอยากให้บ้านเขาสวย เวลามีเพื่อนมาจะได้ถ่ายรูป
โมเมนต์นี้แฟนคลับตาลุกวาวเลยใช่ไหม
เขาก็ตอบว่าก็เป็นจังหวะที่ดีเลิกกองเร็ว
ได้ไปยังไม่เคยทำเซอร์ไพรส์แบบนี้ให้ปีนี้เป็นปีแรก

เหมือนเดิม ทุกปีเราเจอกันวันเกิดอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ไม่ครับเหมือนเดิมครับ ทุกปี

ผมยังมีสัญญากับช่อง เจ็ด อยู่ตอนนี้ครับ ยังมีผลงานอยู่ยังไม่ได้คิดย้ายไปไหน
ส่วนเหลือกี่ปีสัญญาเป็นความลับครับ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่บอกไม่ได้ครับ อืม
ปุ๊กลุกมีชวนไหม ไม่มีครับ ปกติเราคุยกันเรื่องงานครับ
แต่เรื่องซีเรียสแบบนี้เขาไม่คุยนะฮะ
คนมองว่าละครสองเรื่องนี้จะเป็นสองเรื่องสุดท้ายของเรากับช่องเจ็ดจริงไหม
เป็นเรื่องของอนาคตเพราะตอนนี้ผมถ่ายละครหนักมากยังไม่มีเรื่องใหม่เข้ามาครับ อืม
นี่คือความเคลื่อนไหวของคุณไม้ภัทรเดชนะฮะสงวนความดีครับกับคุณปุ๊กลุก
พักสักครู่นะฮะช่วงหน้าครอบครัวพิเศษสุขสรรค์อีกแล้ว

ลูกคนโตเรียนจบแล้ว เสือเสือเรียนจบเสือเขาหล่อนะหน้าตาเขาหล่อ หล่อหล่อนะ
ท้องก็ไม่รับ ซิงเกิลแรก โอ้ย

คนก็บอกว่าสลัดลุคเดิมเนี่ยจนแทบจะจำไม่ได้ถูกทักว่าหน้าเปลี่ยนเนี่ย

สำหรับนักร้องหนุ่มยุค เก้าสิบ ดังพันกรบุญญจินดาเนี่ย
พึ่ง อะไร แองจี้จะหัวเราะทำไม จำไม่ได้ ไม่
ชอบแม่ดูหน้าเนอร์หมวก

เขาก็บอกว่าพร้อมเปลี่ยนชื่อศิลปิน

แบบสายฮิปฮอปป่ะแบบต้องมีแบบคล้ายๆแบบว่า ดี เค นี่

เฮ้ยเดี๋ยวด้านซ้ายคือ ซ้ายคือคุณดังเหรอ ดี เค เออ

ไม่ผ่านอีแอปเลยค่ะดิฉันไม่มีแอปค่ะ

คือนางชอบไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่เวลาดังพันกรไปญี่ปุ่นนี่คือไปซื้อเสื้อ
เขามีความสุขของเขาอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมล่ะ
งานนี้เจ้าตัวก็เลยถูกจับผิดเบาๆว่าหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย
เพราะว่าไปทำศัยกรรมมาหรือเปล่าไปแอบย่องไปทำศัยกรรมมาหรือเปล่า
คุณดังได้ออกมาเปิดใจให้ฟังว่าไม่ได้ไปทำอะไรกับใบหน้ามาเพิ่มเติม
แต่ที่เห็นว่าเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเทคนิคการแต่งหน้า

ไม่หรอกเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเมื่อก่อนแกชอบใส่แว่นตา
แล้วพอวันนี้แกถอดแว่นออกปุ๊บเหมือนคุณผ้าอย่างนี้

เพราะคนจำหน้าตอนที่เขาใส่แว่น

แผนโบราณ เออคุณต้องเข้าใจแผนโบราณไง
ถ้าไม่ถามโบราณผมถามพี่หนุ่มกลับว่าทำไมถึงไม่ห้าม เออ
เขาก็เลยหลายคนก็เลยถามว่าเนี่ยเสื้อผ้าแต่ละชุดของดังเนี่ยคนเซอร์ไพรส์กันเยอะ
เขาบอกว่านี่แหละมันเป็นเวอร์ชั่นของความเป็นสากลของดังมากขึ้น
การเป็นดีเคก็คือการล้างไพ่ใหม่หมดของดังเลย
แล้วก็ดังเป็นอีกด้านหนึ่งของเขาเป็นอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้

พี เค กับ เอ็ม ดี ไง มาหลังจากผ่านข่าวคุณดังไปฮะ มาต่อที่
ลายังมีเวลาให้แกอ่านอยู่ไหม ผ่านไหม ไปนี่เลยครับ ทำทำเอาไป

ใบเตยอาสยามครับช้อปปิ้งแบบจัดหนักฮะ

พอถึงร้าน Louis Vuitton นะครับผม
เจ้าตัวขอแชะภาพในร้านแบบคูลๆครับ
แต่โดนทักว่าทำไมหน้าดูแปลกๆ ดูเบี้ยวๆ คางยาวๆ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ออกมาตอบคำถามอะไรครับ
เหมือนว่าจะใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพหรือเปล่า retouch หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ

อาจจะเป็นเหมือนพี่ดังหรือเปล่าแต่เปลี่ยนไป

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทงชาติครับ
วันนี้ไปกันก่อน ฮะ พรุ่งนี้ขอหยุดวันหนึ่งนะ คุณมาเหรอ คุณมาเหรอ

โอ้ฉันไม่ได้เหมือนเธอ ฉัน ก็รับไปที่ที่สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ
วัสดีนะฮะหลังไมค์จะว่าอะไรกันด่าอะไรก็เชิญเลยฮะสวัสดีครับ